ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าในการติดตามตัวอดีตพระพรมเมธีนะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศารามนะฮะ
หลบหนีไปตั้งแต่วันที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มพร้อมกับอดีตพระอีกหลายรูป
เกี่ยวกับคดีเงินทอนวัดทุจริตงบประมาณของสำนักพุทธค่ะ
หนีไปในวันนั้นจนวันนี้เนี่ยเราพยายามตามตัวอยู่แต่ยังไม่ได้
ไปถึงเยอรมนีนะครับเส้นทางก็คือวันที่หนีไป
พิศนุโลกแล้วไปนครพนมข้ามไปฝั่งลาว
หลังจากนั้นก็ขึ้นเครื่องเพื่อจะไปเยอรมนีนะครับ
เครื่องเนี่ยไปขึ้นที่กัมพูชาแต่เครื่องต้องไปแวะรับคนที่เวียดนาม
แล้วไปเปลี่ยนเครื่องที่โดฮาของกาต้า ไปถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนี โอ้โห
คืออดีตพระพรมเมธีเนี่ยมีพาสปอร์ตเล่มสีน้ำเงิน
ที่จะสามารถสามารถเข้าเยอรมนีได้อายุพาสปอร์ตเล่มนั้นถึงปีหกสาม
หมายหลักคือต้องการที่จะไปพำนักพักพิง
อยู่ในวัดสาขาของวัดพระธรรมกายที่เยอรมนี

เพราะว่าก็มีข่าวว่าเขาก็มีความสนิทชิดเชื้อ

คืออดีตพระพรมเมธีเนี่ยเคยไปที่เยอรมนีแล้วนะ

ไปเปิดวัดสาขาให้พระธรรมกายบ้าง
ไปประมาณ สามสี่ ครั้ง
ทีนี้ทางการไทยเนี่ยแจ้งไปยังตำรวจสากล
ทั่วโลกเลยว่าขอยกเลิกพาสปอร์ต

ไปถึงสนามบินแฟรงคเฟิร์ตของเยอรมนี

แล้วก็เหมือนกับว่าเขาศึกษาข้อกฎหมาย
ดูอะไรมาเยอะแยะเตรียมแผนหนึ่งแผนสองนะ

ยื่นขอลีภัยเป็นขอลีภัยเข้าเมืองเลย

ซึ่งมันก็มีกฎเกณฑ์การลีภัยอยู่๑ ๒

ด้านศาสนาถูกกลั่นแกล้งอะไรก็ว่ากันไป

ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของทางเยอรมนี

นะเพราะว่าก็ติดอยู่ที่ด่านตมแล้ว
เราก็มีรายงานมาตลอดว่าพบตรของไทยเนี่ยถึงขั้นขึ้นเครื่องไปเพื่อจะรับตัวกลับมา

กะว่าได้ตัวแน่เพราะว่าติดอยู่ที่ด่านตมของแฟรงคเฟิร์ต
จองตัวเครื่องบินกลับไปแล้วนะจะมาถึงเช้าวันพรุ่งนี้มั้ง
ตั้งใจเต็มที่เลยว่าได้แน่นอนมั่นใจ

เพราะตมที่เยอรมนีบอกว่าอยู่ในขั้นตอนการขอลีภัยเข้าเมืองอยู่
คือต้องบอกว่าเขายังใช้เวลาพิจารณาอยู่นะคะ

แต่ณเมื่อยื่นขอคำร้องไปแล้วด้วยวาจาหรือด้วยเอกสาร

แล้วระยะเวลาในการพิจารณาเขาเนี่ยคาดว่าประมาณเดือนสองเดือน

เพราะฉะนั้นก็เลยมีข่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของไทยและคณะ
องตัวเครื่องบินเดินทางกลับแล้วนะฮะ

ก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงเช้าพรุ่งนี้หรือว่าเช้าวันมาลืนนะ
แต่เอาเป็นว่าไม่ได้ตัวกลับมา
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองกันหน่อยนะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ยอมรับเหมือนกันว่า

กักตัวอดีตพระพรหมเมธีในสนามบินประเทศเยอรมนีจริง

ตำรวจไทยยังไม่ได้พบตัวอดีตพระพรมเมธีเลยไม่ได้เห็นเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วจะประสานขอตัวกลับไทยได้ทัน

ส่วนคำถามที่ว่าทำไมต้องไปขอลิภัยในเยอรมนี
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็อดีตพระพรหมเมธีมีวางแผนเอาไว้แล้ว
เพราะเห็นว่าประเภทนี้เนี่ยเขามีกฎหมายเรื่องของการลีภัยเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่เขาก็ขอเวลาตรวจสอบเขาขอเวลาตรวจสอบ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสองเดือน
ตอนนี้ก็เขาขอว่าเป็นเวลาขอร้องว่าให้ช่วยพิจารณาให้ให้ทำให้เสร็จภายในสามวัน
แต่ว่าก็ยังไม่ก็ทางนั้นก็ทางเจ้าที่ก็บอกว่ารับว่าจะไปดำเนินการ
แต่ว่าพระพรหมเมธีก็ไม่ยอมพบกับกับพบแป๊ะพบตำรวจ
เป็นเป็นเขาเจ้าตัวเป็นคนไม่ไม่ไม่ให้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ห้าม
แผนสองคือขอลีภัยได้ไม่ได้ไม่รู้นะ

แผนสามที่เหมือนกับคงจะศึกษาข้อกฎหมายมาแล้ว
ก็คือว่าอดีตพระพรมเมธีเนี่ยรู้ว่าเยอรมนีนั้น
จัดว่าไทยอยู่ในกลุ่มประเทศที่เป็นรัฐต้นทางที่ไม่มีความปลอดภัย
ใช่ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ รัฐบาลที่ไม่มีประชาธิปไตยอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ให้ลีภัยเนี่ยยังไงเยอรมนีไม่ส่งกลับให้ไทย
คือต่อให้ไม่ได้รับการลีภัยก็จะไม่ส่งกลับมาให้ประเทศต้นทางอยู่ดี
ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ขอลีภัยจะขอไปประเทศที่สามที่ไหน
เยอรมนีเขาจะพิจารณาว่าจะส่งคืนทางไหน
คุณมาทางไหนคุณขึ้นเครื่องบินทางไหนแล้วประเทศนั้นเขาจะรับหรือเปล่าเนี่ย
เอาเป็นว่าพระพรหมเมธีเหมือนกับศึกษาข้อกฎหมายมาแล้วว่า
ต่อให้ไม่ได้ลีภัยก็ไม่ถูกส่งกลับไทย
โหคือเตรียมการมาดีเหมือนกันนี่งานใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าคราวนี้ต้องไปอยู่กับทางฝั่งกระทรวงการต่างประเทศของเราแล้ว
ที่จะเป็นการประสานงานในเรื่องของการชี้แจงว่าเรื่องนี้เนี่ยตกลงจะจบยังไง
เป็นแบบไหนกันแน่ก็ต้องรอติดตามกันต่ออีกยาวเลยเหมือนกัน ครับ